รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขของฟิลิปปินส
ก็เปิดเผยนะครับว่านายโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานธิบดี
ที่จะลงนามในกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ

แล้วก็จะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในเดือนถัดไป
โดยเป็นมาตรการคล้ายคลึงกับที่ผู้นำฟิลิปปินส์เคยบังคับใช้
เมื่อช่วงดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีที่เมืองดาวาวก่อนหน้านี้นะครับ
กฎหมายดังกล่าวก็จะครอบคลุมพื้นที่ตามสวนสาธารณะ
รถโดยสารสาธารณะป้ายรถเมย์นะครับ

นอกจากนี้จะยังกำหนดพื้นที่สำหรับสูบบุหรี่
ห่างจากตัวอาคารอย่างน้อย สิบ เมตร
ซึ่งคนงานก่อสร้างรายหนึ่งที่สูบบุหรี่บอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะทำตาม

มองว่ามาตรการดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพวกเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ตามรายงานของกลุ่มพันธมิตรเพื่อควบคุมการใช้ยาสูบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้

ฟิลิปปินส์ราว สิบเจ็ด ล้านคนสูบบุหรี่ คิดเป็นเกือบ หนึ่ง ใน สาม ของประชากรวัยผู้ใหญ่
และก็สูงที่สุดเป็นอันดับที่สองในภูมิภาครองจากประเทศอินโดนีเซีย
ผู้เชี่ยวชาญก็เตือนนะครับว่าพฤติกรรมการสูบบุหรี่ทำให้ฟิลิปปินส์ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณด้านสาธารณสุข
และสูญเสียความสามารถในการผลิตเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาทต่อปี
ลิปปินส์ลงนามในกรอบอนุสัญญาควบคุมยาสูบขององค์การอนามัยโลก
และที่ผ่านมาก็ได้กำหนดข้อบังคับที่เข้มงวดเกี่ยวกับการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ
ด้วยการขึ้นภาษีบุหรี่และกำหนดให้ต้องพิมพ์ภาพคำเตือนที่ข้างซองด้วยครับ